คนพูดถึงเรื่องวัดล้างกันแต่วันนั้นเรายังไม่ได้เล่าเรื่องวัดล้าง ใช่ไหมคะ
คือเรียกได้ว่าเป็นเรื่องเป็นราวที่คนพูดถึงกันเยอะนะฮะ
อย่างมากเลยจริงแล้วเนี่ยว่ามีการค้นพบ วัดล้างกลางป่าใหญ่
ได้โพสต์ภาพบอกเล่าเรื่องราวการค้นพบว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยไปเจอวัดล้างนะ
ล้างกลางป่าอยู่ที่จังหวัดชุมพรวัดล้างที่ซุกซ่อนอยู่กลางป่าทึบ
ไม่มีคนอยู่อาศัยเขาว่าอย่างนั้นบรรยากาศภายในวัดเนี่ยก็มีศาสตร์ประหลับหักพัง
ของศาสนสถานซึ่งเขาบอกว่าเออดูแล้วยังสมบูรณ์และสวยงาม
โดยเฉพาะเจดีเขาบอกมีเจดีด้วย นี่สวยเลยนะเนี่ยดูดิเขาถ่ายเข้าไปเนี่ย
แล้วฝนกำลังตกเห็นไหมล่ะ อืมมีเจดี มีเจดีแบบสง่าอยู่กลางวัด
นอกจากนี้มีพุทธรูปกุฏิพระแล้วก็มีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนี่
นี่บริเวณพระนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการค้นพบ เขาบอกว่าอุ้ยนี่ นี่
ธรรมเจดีมะเหรอ ไหนหลวงพ่อไหน หลวงพ่อแม้นเธอ เขาบอกเป็นเมื่อก่อนเป็นของหลวงพ่อแม้น
แล้วก็หลวงพ่อแม้นเนี่ยจำวัดอยู่ที่นี่แล้วหลังจากนั้นปุ๊บหลวงพ่อ
มรณภาพไปก็ไม่มีคนอยู่
นี่หรือเปล่านี่คือหลวงพ่อแม้นหรือเปล่า ปรากฏว่าโอเคละเรื่องเจอวัดก็ส่วนเจอวัด
ในขณะที่ทุกช่องเนี่ยนำเสนอข่าวนี้
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวจะไปบูรณะให้ อุ้ย แล้วปรากฏว่า
เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง นี่ไง จริงหรือเปล่า คุณพงพัฒน์นะ ไม่ใช่ดิ
นี่คนนึง นี่คุณณัฐวรรณ อีกคนนึงเขาดูข่าวไงเธอ ณัฐวรรณ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เป็นสองผัวเมียกันนัทวันเนี่ย
เป็นเมียของพงพัฒน์ถูกไหม เออแล้วนัทวันเนี่ยบอกบอกว่า อ๋อเหรอ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะไปบูรณะหา คนถาง หญ้าให้ ถูกจริงๆหาคนถางหญ้า
ปรากฏถูกจริงจริงฮะซึ่งอย่างที่บอกว่าวัดนี้ดังแล้วล่ะ
งานเนี้ยวางไหม กลางป่าคนก็จะตามไปใช่ไหมคะ ที่บอกว่าที่บอกว่าจะไปหาคนไปถางย่าให้
บอกว่าไม่ต้องรองวดหน้าหรอกค่ะวันพรุ่งนี้คนไปแล้ว
คนไปกันแล้วล่ะช่วยกันเต็มเลยเจ้าของโพสต์ก็โพสต์ว่า
ลำบากมาตั้งแต่เด็กสู้มาตลอดวันนี้คือวันของผม
ขอบคุณเทวดา ฟ้าดินที่เห็นใจผมพูดได้เต็มปากว่าผมถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทำไมไม่ออกสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าซะเลยเนอะ
ดีใจโว้ย ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมว่าขอบคุณพี่ๆทุกสำนักข่าวนะฮะที่ติดต่อเข้ามาทุกๆท่าน
เราสองคนไม่สะดวกที่จะสัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น แล้วก็ส่วนเรื่องที่จะไปบูรณะถางหญ้าที่วัดในจังหวัดชุมพร
ยืนยันไปแน่นอนค่ะตอนนี้กำลังติดต่อเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไงแม่คนรอไปหน้าบ้านแล้วเนี่ย

ขอยิ้มก่อนพันห้าได้ไหมตอน นี่
บุรณะไปเขาบอกว่าวันนี้คนไปไปตามวัดนี้กัน

ไปแน่นอน ผมบอกเลยโอ้โหก็พอไปพอลงอย่างนี้นะ จริงแล้ว

เมื่อก่อนมีพระอยู่รูปนึงเสร็จแล้วพระเขาก็ย้ายไป

คือหลวงพ่อแม้เนี่ยมรณะไปนานแล้วแต่

น่าจะเอาไปเอามาอ่านสะเทืองปัญญามดดำ

เนี่ย ธรรมเจดีมะแปด เนี่ย หลวงพ่อแม้นอ่าโอเคเนี่ยนะ
หลายคนคงไปจริงอย่างที่บอกไปนะคะ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา